อุณหภูมิลดลงไม่ใช่ลดลงเฉพาะแค่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเท่านั้น
ภาคกลางกรุงเทพมนครภาคตะวันออก
อุณหภูมิก็ลดลงไปด้วยเมื่อเช้าอย่างที่คุณสัมผัส
วันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะปกติแล้วในช่วงเช้ามืดประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมา
ก็จะเป็นอุณหภูมิที่เย็นสบายเฉยแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีความหนาวนิดเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย
นี่คุณก็ตื่นเต้นเรียกว่าหนาวแล้วเหรอ?
เรียกว่าอากาศค่อนข้างเย็น นะฮะแต่คุณผู้ชมส่งไลน์ส่งเฟซมาหน้าจอเยอะนะครับ
บอกว่าอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ
ดังนั้นวันนี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยเดี๋ยวผมจะไปพยากรให้ดูนะฮะ

จะทำดีได้เท่าคุณคุปตินันหรือเปล่าไม่รู้นะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ที่คุณผู้ชมได้สัมผัสอากาศที่ค่อนข้างจะเย็น
เพราะว่าบ้านเรานะครับมีสภาพอากาศเย็นมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุม
มาจากประเทศจีนนี่แหละฮะนี่ฮะมาทางนี้นะฮะ
มาจากประเทศจีนนะครับบริเวณความกดอากาศสูงเรียกกันง่ายก็คือมวลอากาศเย็น
แผลลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบน
อุณหภูมิลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ที่สำคัญมีลมค่อนข้างแรงด้วยนะครับ
แล้วก็ในตอนเช้าเองอาจจะมีหมอกลงทัศนวิสัยก็คงต้องระมัดระวังกันด้วย
แต่ถ้าเป็นพื้นที่ในการท่องเที่ยวก็จะเป็นทะเลหมอกแบบนี้แหละครับ
ส่วนในภาคอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกอุณหภูมิ
ก็จะลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็น
แผ่ลงมาปกคลุมครั้งนี้ด้วยนะครับ
แต่ว่าวันนี้สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ภาคใต้นะครับ
เพราะว่าพื้นที่ภาคใต้เองได้รับผลกระทบจาก สาม ปัจจัยที่สำคัญ
ปัจจัยที่ว่านี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของร่องมรสุมที่พาดผ่านทางภาคใต้
แล้วก็พาดผ่านไปยังหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้
นี่เป็นปัจจัยที่ทำให้ภาคใต้มีฝนตกประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ
นั่นก็คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และมีกำลังค่อนข้างแรง
คลุมอยู่ที่อ่าวไทยแล้วก็ที่ภาคใต้ตอนล่าง
ดังนั้น สาม ปัจจัยเหล่านี้แหละครับทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนตกหนัก
แล้วก็มีคลื่นลมแรงตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ
ขึ้นลมแรงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรดังนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
ส่วนเรือเล็กควรจะรับฟังคำเตือนจากทางการว่าจะสามารถที่จะออกเรือไปยังทะเลได้หรือเปล่า
นี่คือสภาพอากาศของวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับ
มาดูเป็นรายภาคกันนะครับว่าแต่ละภาคอุณหภูมิและก็สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ
ไปดูภาคเหนือกันก่อนนะครับภาคเหนืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่า
อุณหภูมินั้นจะลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็น
แล้วก็ภาคเหนือจะมีลมแรงบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวแล้วนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดในรอบวันอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ถามว่ากลางวันร้อนไหมก็ยังคงร้อนอยู่นะครับ
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ

อุณหภูมิจะลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียส แล้วก็มีลมแรงด้วย
บริเวณยอดภูนั้นมีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดในรอบวันนะครับอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ
อุณหภูมิในตอนเช้าลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
กับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดสัมผัสได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในช่วงสายถึงตอนกลางวันเนี่ย
ก็จะประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
กรุงเทพมนครก็ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
กับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกก็มีคำเตือนเรื่องของคลื่นสูงด้วยนะครับ
สูงประมาณสองเมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นต้องระมัดระวังในการเดินเรือ

เพราะว่ามีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง

และบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ
บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
สูงสุดนั้นอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ซึ่งบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองในทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสามเมตร
ดังนั้นต้องรับฟังคำเตือนอย่างเข้มข้นนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดกระบีตรังสตูน
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดก็ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส

ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรสำหรับฝั่งอันดามันครับ
กรุงเทพมหานครพี่น้องชาวกรุงและปริมณฑล
ก็จะเห็นเมฆส่วนมากบนท้องฟ้า
อุณหภูมิจะลดลงไปประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแรง
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
นี่คืออุณหภูมิและสภาพอากาศในบ้านเรานะครับ
ไปดูต่างประเทศกันบ้างนะครับว่าสภาพอากาศนั้นเป็นอย่างไร
ไปดูเมืองใหญ่ทั่วโลกกันนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป